คุณผู้ชมคะไปที่ขอนแก่นกันหน่อยค่ะ
ยังคงต้องช่วยกันตามหาแม่เท่าวัยเจ็ดสิบแปดนะคะ
หายตัวไปตั้งแต่ช่วงเย็นยี่สิบหกกันยายนที่ผ่านมาแล้ว
คือในพื้นที่ตรงนี้ค่ะบ้านหลังนี้เวลาที่เขาจะต้องไปปลดทุกข์ไปอาบน้ำเนี่ย
จะต้องไปแหล่งน้ำธรรมชาตินอกบ้าน
เท่าแกก็เดินไปเป็นประจำอะนะปกติก็กลับมา
เคยหายออกจากบ้านไปเหมือนกันสองสามครั้ง
แต่เพื่อนบ้านก็ไปเห็นชาวบ้านก็ไปเจอก็พากลับมา
แต่ครั้งนี้หายไปนานเป็นชั่วโมง
ญาติก็เอ๊ะทำไมหายไปนานไม่กลับมาสักทีออกตามหา
ไม่เจอจากวันนั้นจนถึงวันนี้สิบเอ็ดวันแล้วอะค่ะยังไม่เจอ
ที่ชุมชนบ้านหนองม่วงเขตหมู่
นะคะนางขันเกรดนอกอายุเจ็ดสิบแปดค่ะคนนี้ค่ะ
หายไปตั้งแต่ช่วงเย็นยี่สิบหกกันยายน
ตำรวจตระเวนชายแดนกู่ภัยชาวบ้านก็ช่วยกันค้นหา
ป่าอ้อยหลังบ้านสิบเอ็ดวันแล้วยังไม่เจอนะคะ
ก็ช่วยกันเดินเท้าตามป่าอ้อยตามร่องเขา
บ้านของนางขันอยู่ติดกับเขตอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน
ก็เลยลายล้อมไปด้วยป่าภูเขาป่าทึบเลยอะค่ะ
แผนการค้นหาก็คือเมื่อช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้
ตำรวจสภ.ภูผาม่านตำรวจตชดใช้แผนโดยการนำสุนัขดมกลิ่นมาช่วยหา
มีโดรนนะคะอากาศยานไร้คนขับมาช่วย
คือทั้งภาคพื้นดินทั้งทางอากาศนะคะตำรวจต่อชด.
นำอุปกรณ์การดำน้ำมาค้นหาหนองน้ำแถวบ้านด้วยนะ
พื้นดินทั้งในน้ำทั้งอากาศยังไม่เจอ
ไร้วี่แววอยู่เลยนายสงวนประดิษฐ์นอกอายุแปดสิบแปดปี
สามีของยายขันน่ะนะคะก็บอกว่าสี่โมงเย็นวันเกิดเหตุ
คุณยายขันก็หายตัวไปแต่เห็นว่าเตรียมผ้าเตรียมอุปกรณ์ในการอาบน้ำอะค่ะ
ก็คงจะไปที่หนองน้ำหลังบ้านอยู่ห่างจากบ้านไปแค่ร้อยเมตร
เพราะว่าที่บ้านไม่มีห้องน้ำเวลาจะปลดทุกข์เวลาจะอาบน้ำก็ต้องไปแหล่งธรรมชาติหลังบ้าน
ทุกคนในบ้านก็เป็นแบบนี้ก็ทำแบบนี้คุณยายขันก็ไปอาบน้ำทุกวัน
ก็ปกติไม่มีใครได้เป็นห่วงอะไรมากแต่วันที่เกิดเหตุในยี่สิบหกกันยายน
หายไปเป็นชั่วโมงครับไม่กลับมาสักทีสามีก็เลยบอกว่าเป็นห่วงมาก
ไม่รู้ว่าไปเป็นลมอะไรที่ไหนอยู่หรือเปล่าก็เลยเดินตามไปดูตามไปถึงหนองน้ำเลยนะคะ
แต่ไม่เจอ พื้นริมหนองน้ำก็แห้งเชียไม่เปียกเลยอะ
ก็เลยคิดว่านางขันน่าจะออกนอกเส้นทางไม่ได้ไปอาบน้ำไม่ได้ไปปลดทุกข์ตรงนั้น
จนถึงตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าหายไปไหนค่ะยังไม่รู้เลยว่ามีชีวิตอยู่หรือเปล่า
แล้วนางขันก็อายุเจ็ดสิบแปดแล้วหลงลืมสติไม่ค่อยสมบูรณ์
ที่ผ่านมาก็เคยหายไปสามครั้งแล้วแต่ครั้งก่อนก่อนมีคนไปเจอแล้วก็พากลับมาส่งบ้านนะคะ
ผ่า ในลาวนี่บ่ ผมก็เลยเป็นดูหนองน้ำ ไปดูหนองน้ำแล้วบ่เห็น
เอาเสื้อผ้าพาดไว้นั่นบ่เห็นเลยบ่เห็นจักชิ้นเลย
วันนี้นายอภิเชษทุมนอกอายุยี่สิบแปดซึ่งเป็นหลานชายของยายขัน
ได้พาคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลุยป่าอ้อยไปที่หนองน้ำที่ยายขันชอบอาบน้ำนะครับ
คือระหว่างทางเนี่ยจะเห็นเลยว่าไร่อ้อยนี่สูงทึบมาก
ข้างทางของป่าอ้อยที่เดินไปก็ดูแล้วไม่มีความผิดปกติอะไร
หลานชายบอกว่าทุกคนก็ยังสงสัยว่ายายขันเดินไปไหนนะฮะ

ถ้าจะเดินไปก็ไม่น่าไปไหนได้ไกลเกินสักหนึ่งถึงสองกิโลเมตร
ญาติยังไม่รู้ว่ายายขันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
แต่สันนิษฐานว่าหากจะเสียชีวิตจริง
แถบป่าอ้อยมันก็ต้องมีกลิ่นออกมาแล้วล่ะ

หรือหากจมน้ำป่านนี้ก็น่าจะเจอแล้วนะครับ
เมื่อหลายวันก่อนมีร่างทรงคนหนึ่ง
มาทำพิธีเข้าทรงที่บริเวณหนองน้ำ
ร่างทรงบอกว่ายายขันยังมีชีวิตอยู่
แต่ตอนนี้ยังหายังไงก็ยังไม่เจอ
เพราะถูกเจ้าป่าเจ้าเขาดึงตัวแล้วก็บังตาเอาไว้
ซึ่งหลานบอกว่าอยากให้ยายขันเนี่ย
ร่างทรงที่บอกนะหากอยากได้นางขันคืน
ต้องให้สามีมาทำพิธีขอเข้ามา เขาก็บอกว่ามันมี อะไรดึงดึงไว้อยู่ ดึงไว้อยู่แล้วเขาไม่ให้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาพูดว่า ถ้าถึง ให้ให้ตาลงมาพูดมากล่าว
ทำทุกอย่างบนบานสารกล่าวอะไรทำหมด แต่ก็ไม่เจอแต่ก็ไม่ไม่ไม่มีวี่แววว่าจะเห็น
ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าแกไม่มีชีวิตอยู่แล้ว

มันหลายวันแล้วไงนั่นแหละครับ
แต่นี่มันไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลย
ก็น่าจะแกน่าจะยังมีชีวิตอยู่

บอกว่าทุกคนก็พยายามช่วยกันค้นหาคุณยายขันอย่างเต็มที่แล้วตลอดสิบเอ็ดวันที่ผ่านมา

หมู่บ้านละยี่สิบคนเก้าหมู่บ้านนะ
ในชุมชนตำบลหนองม่วงเพื่อช่วยกันตามหา
มีตำรวจอีกมีกู้ภัยมีฝ่ายปกครองท้องถิ่นอีก
ปูพรมค้นหาในป่าอ้อยในถ้ำแนวภูเขา
รัศมีหนึ่งกิโลเมตรจากจุดศูนย์กลางก็คือบ้านของยายขัน

ตอนนี้กำลังหารือกับนายอำเภอภูผาม่านในการวางแผนที่จะค้นหาใหม่
สิบคนเก้าหมู่บ้านก็จะเป็นร้อยกว่านั่นแหละเขามาหาก็ไม่เจออีก เข้า ตีพื้นที่ตีกระดานมาเลยครับเข้า ร่องอ้อยนะ เหมือนกับว่า ตีพื้นที่เนี่ย เป็น กี่กิโลละที่เราค้นหาออกไป อืม ประมาณโลกว่าๆครับ อยากจากที่บ้านนี้ไปนะออกไปประมาณโลกว่า
ซึ่งทางครอบครัวของยายขันบอกว่ายังมีความเชื่อว่าจะเจอยายขันเร็วนี้นะคะ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเป็นข่าวร้ายยายขันเสียชีวิตแล้วหรืออะไรก็ตาม
ทางครอบครัวบอกว่าก็ต้องหาให้เจอ
จะได้หายคล่องใจว่าแล้วยายขันหายไปไหน แล้วเกิดอะไรขึ้นกับคุณยายขันบ้างนะคะ ครับครับ